ไป อ่านะ ขึ้นอย่างเดียว
คล้ายเหมือนกับว่าใครเข้า เข้าได้ ออกมาครับที่ถ่ายไว้ในรูปด้วยในตอนนี้ เนี่ยไอ้สามแยกเนี่ย เลี้ยวมาฝั่งนี้ เราเคยเล่น ผมจะเลี้ยวฝั่งนี้ครับ มันมีน้ำ
เพราะฝั่งนี้เขาเคยไปแล้วแล้วมัน
จะลึกประมาณเอวหรืออกครับ โอเค
ฉะนั้นว่าจะมาตรงไอ้ตรงบ่อน้ำจะไปทางซ้าย

แต่ไม่ตรงไปมันมีรูป่ะที่บอกที่ตรงสามแยก

แล้วรูเนี่ยลึกรูลึกไหม

ไม่ค่อยยาว
แล้วทางนี้มันมันมุดไปมุดลำบากมาทางซ้ายไปไปออกโถงหนึ่ง

แล้วเรามองเห็นแสงไหมตอนที่เข้าไป
อีกฝั่งหนึ่งนี่เห็นครับแต่อีก แต่ฝั่งไอ้ฝั่งเนี้ยไม่เห็นเลยใช่

เออแล้วถามนิดนึงไอ้ตรงที่เข้าไปถึงเจอบอกที่พัทยาบีช
ที่มันเป็น ทรายอะข้างบนมองมีรูเห็นเห็นแสง ทราย

พอหนูหนูไปสุดเนี่ยที่เคยเข้าไปสุดที่สุดเนี่ย
คือสุดที่พัทยาบีตหรือว่าไปสุดของมันเลย

แปลว่าเลยนี่อีกคือแผนที่ต่อเดี๋ยวยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าก็จะต่อด้วยสามสิบ สามสิบเนี่ยใช่ไหมมาตามทางเนี่ย ถึงตรงไหน ครับนี่ครับเหมือน ตอน
นั้นผมเขาก็เหมือนจะเจอแบบนี้ครับแล้วผมเขาเดิน

แล้วไปทางนี้หรือมาต่อทางนี้ ตรงมาสู่ตรง ตรงต่อครับ
ตอนแรกพวกเขาเดินมาแล้วเห็นว่ามันไม่มีทางไป

เราเคยมาด้านนี้แล้วมันตันใช่ไหม แล้วก็ออกมาทางนี้ต่อ ครับ

มาไปไกลไหม นี่เหรอ
หนูเดินไปไกลไหม เออแล้วตั้งแต่มาตรงนี้มีน้ำไหม มีน้ำ ตอนนี้

จำตรงนี้ไม่ค่อยได้ครับ ครับ มาประมาณสามหรือสี่ครั้ง นี่ปลายๆแล้วใช่ไหมอันนี้มา กี่ครั้งเนี่ย โอเคไม่เป็นไร ฉะนั้นเรามานี่สุดแค่ตรงไหนเนี่ย
จากภาพแล้วเนี่ยหนูหนูว่าหนูได้โค้งมั้ยหนูเข้าโค้งมั้ย

ครับ ก็ ได้ไหมเนี่ยให้ดูตามที่

เนี่ยโค้งซ้ายไหม พอโค้งอะโค้งเสร็จแล้วมานี่ที่สามสิบกว่า สามเก้ามาถึงไหน ครับ สามเก้าแล้วนะสามเก้าแล้วจะไปสี่สิบแล้วเนี่ยสี่สิบ เนี่ย มาถึงนี้มาต่อนี่แหละ

ถึงนี่เหลือสี่สิบถึงเลขสี่สิบเหรอ พัน เลยใช่ไหม ครับครับ
จนตันแล้วผมเขาเขียนชื่อไว้ครับ อ่าโอเค
สุดท้ายแปลว่าถ้าทางตันจะมีเขียนชื่อติดไว้ใช่ไหม เขียนเขียนไว้ว่าอะไรครับ ก็คือกูมาถึงแล้ว ตรงนี้
ทีนี้ ตรงนี้จะตันอย่างนี้ ใช่

ทีนี้หนูมันตันในความหมายตอนนั้นคือ

ไม่ใช่ครับมันมันหาทางเจอหาทางไปไม่ได้แล้วครับ
ที่นี้ก็ยังเขียนต่อได้ ถ้าเด็กบอกตันแค่สี่สิบ อ่า มันเข้าได้ทีละคนใช่ป่ะที่น้องบอกใช่ป่ะ ครับ มันมันต้องให้คานไปทีละคนทีละคนเนาะ ไม่ใช่ครับ อันนี้ครับ อ๋อในรูเนี่ยไปต่อได้ใช่ไหม อ๋ออันเนี้ยที่กว่าจะมาถึงสี่สิบเนี่ยคานมาทีละคนมาเขียนชื่อใช่ไหม

เขียนไว้มันจะมีรอยมือหรือรอยกำปั้นอะไรสักอย่างครับ

มีรอยกำปั้น ต่อยที่ดินเหนียวใช่ไหม แล้วก็เป็นรอยมือทาบนี้ใช่ไหม นานยังที่ไป ครับ ครับ มีครับ ก็

นานแล้ว ฉะนั้นตรงนี้มัน มาจากไหนแผนที่ นี้คือมันมาจาก มาจากตราดนี่เหรอ ดูร่อง ไม่ ตั้งแต่กูไป สุโขทัย แล้วไง แผนที่นี้แผนที่นี้เป็นแผนที่ที่เขา ทางอากาศที่เขาทำคนคนที่เคยเข้ามาแต่สามปีที่แล้วนะ ก็คือ แต่ในแผนที่นี้เขาแกะละเอียดของฝรั่ง ครั้ง สุดท้ายไง อยู่ ไม่แต่นี่คืออย่างงี้โครงสร้างทางอะยังไงมันก็ไม่เปลี่ยน

ตอนนี้แปลว่าน้องเข้าไปถึงสี่สิบ แล้วก็ ตอนนี้ข้อมูลก็น่าจะมาทางนี้แล้ว โอเค
ไอ้แผนที่นั้นอยู่ไหนที่เคยเขียนกัน
เขียนเล่นเล่นกัน ไม่ได้เขียนครับ อ๋อไม่เขียนใช่ไหม